ไปดูอีกหนึ่งความเชื่อเรื่องพิธีกรรมแต่งงาน
การแต่งงานไม่ใช่แค่จัดกับผู้ใหญ่นะ
เด็กเขาก็จัดแต่จัดกับเด็กแบบไหนอย่างไรไปดูค่ะ
นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวตัวน้อยน่ารักน่าเอ็นดูจริง

ถูกต้องแล้วไปดูบรรยากาศงานแต่งนี้หน่อยนะคะ
อยู่ที่บ้านเลขที่ สามสองสามทับสี่ห้า หมู่หกตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะครับ
เจ้าของบ้านหลังนี้ได้จัดงานมงคลสมรสของคู่แฝดชายหญิงค่ะ

ฝ่ายชายชื่อน้องตะวันเด็กชายปัณวัฒน์นุ่มเกิดค่ะ
และฝ่ายหญิงคือน้องจันเจ้าเด็กหญิงปันทิตานุ่มเกิด

ครอบครัวของน้องเนี่ยก็จัดงานแต่งตามความเชื่อโบราณ
ว่าถ้าครอบครัวไหนเนี่ยมีลูกแฝดชายหญิงถือว่าเขาเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว

ชาตินี้ก็ต้องให้ทั้งคู่ที่แต่งงานกันเพื่อความเป็นสิริมงคล
ถ้าหากว่าไม่จัดงานแต่งงานนะ
ก็อาจจะทำให้มีคนใดคนหนึ่งมีอันเป็นไปหรือไม่สบายแบบไม่ทราบ

ไหนจัดงานมงคลแล้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปด้วยเลย

สมจริงสมจังแล้วดูหนูน้อยเจ้าบ่าว
เออแล้วมีนี่ประตูเงินประตูทองด้วย

เออทุกอย่างจัดเหมือนประเพณีของผู้ใหญ่เลยอะ
มีการล้างเท้าก่อนแล้วก็ต้องปัจจัยผ่านทางผ่านประตูเงินประตูทองเข้าไป
น้องคนนี้น่าชื่นชมนะคุณชิสา ไม่มีร้องไห้งอแงพร้อมจะทำตามหมด ค่ะ

เรียกว่ากินอิ่มนอนหลับเตรียมมาพร้อม
เนี่ยค่ะญาติผู้ใหญ่ก็อ้าวให้นับนับสินับสินสอด

สินสอดที่นำมานี่นะคะก็มีจำนวนถึง สองแสนเก้าสิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์
ทองคำหนักสองบาทด้วย รวมสินสอดในครั้งนี้กว่าสองแสน โอ้โห
หกหมื่นบาท พอนับสินสอดรวยพอต่อไปนี่คุณแม่ต้องแบกแบกสินสอดขึ้นบาทหนักหนักโอ้โห
นะคะตามธรรมเนียมเลยค่ะ
คุณแม่เอาไปเก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยจากนั้นก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้บ่าวสาวเพื่อความเป็นสิริมงคล
เห็นไหมดูแล้วตามขั้นตอนทุกประการเลยค่ะ ใช่ไหม
ส่วนช่วงท้ายนะคะทางครอบครัวก็เอาใจแขกผู้มีเกียรติหรือว่าผู้ที่มาร่วมงานด้วยการให้
ทั้งคู่ให้บ่าวสาวตัวน้อยเนี่ย คุณชิสา
ทำไม มันต้องมีของที่ระลึกของชำร่วยเดี๋ยวไอ้ ไอ้
พิธีกรรมนี้ไม่ค่อยได้เห็นในงานแต่งนะ
เราถึงให้คุณผู้ชมได้ดูไงมันเป็นเรื่องที่น่าหือหา
เจ้าบ่าวเจ้าสาวตัวน้อยเสี่ยงเสี่ยงทายค่ะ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

ก็หยิบได้ลงท้ายเหมือนกัน

มันช่างบังเอิญอะไรเช่นนี้ อาจจะมี เป็นคู่แฝดไง
จิตสื่อถึงกันจิตผูกกันอยู่ก็เป็นได้
นัมเบอร์วันนัมเบอร์ทู
นี่แหละถึงสร้างความฮือฮาให้กับแขกผู้มาร่วมงานค่ะ
จะบอกให้ว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้งานแต่งเยอะ
แล้วพวกเราทั้งสามคนก็ไปร่วมงานแต่งที่แตกต่างกันออกไป

งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่พิธีกร

ดิฉันน่ะรู้แล้วว่าถ้าดิฉันได้แต่งงาน
สิ่งที่ดิฉันจะทำก็คือจับลอตเตอรี่
คุณงานแต่งอะไรของคุณคุณจะตั้งสำนักเหรอ
ต่อให้ดิฉันไม่แต่งก็จะจับลอตเตอรี่ต่อไป
คนเขามีความเชื่อด้านนี้ก็ต้องยอมให้เขาจริง